ข้อมูลการกระทำความผิดในหลากหลายคดีนะครับ
ที่เกี่ยวข้องกับนายธวัชชัยอนุกูลนั้น
ซึ่งสำนวนคดีที่อยู่ในความดูแลของปปช.
เนี่ยหลายๆคดีครับก็มีการชี้มูลความผิดไปแล้วก่อนหน้านี้
แต่บางคดียังไม่ทันได้ชี้มูลความผิด
นายธวัชชัยตัดสินใจผูกคอเสียชีวิต

ซึ่งผลการตรวจสอบความแน่แท้ออกมานั้น
จะเป็นอย่างไรก็ต้องรอติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะครับ

มาให้คุณผู้ชมติดตามพร้อมกันจากรายงาน
ครับ ข้อกำหนดของประมวล
ฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาระบุไว้ว่า
ความตายของจำเลยในคดีอาญาเป็นเหตุให้คดีระงับไป
ทำให้คดีของนายธวัชชัยอนุกูลที่ค้างอยู่ในการไต่สวนของปปช.
เป็นอันต้องสิ้นสุดลงตามกฎหมายไปด้วย

และการเปิดเผยจากแหล่งข่าวระดับสูงของปปช.
พบว่าคดีของนายธวัชชัยที่ผ่านมือของปปช.

ในจำนวนนี้ชี้มูลไปแล้วสามคดี

ให้กับนายบุญเก้งศรีแสนสุชาติ
ซึ่งปปชชี้มูลทั้งทางอาญาและทางวินัย
รวมถึงต้นสังกัดได้ไล่ออก
คดีนี้ปปชได้ส่งให้อัยการสูงสุด

ต่อมานายธวัชชัยได้รับการประกันตัวและหนีหมายศาล

นายธวัชชัยกรณีออกโฉนดที่ดินจำนวนสิบแปลง
ให้กับบริษัทแท็กพร็อพเพอร์ตี้จำกัด

จำนวน เก้า ไร่ สองงาน สิบแปด ตารางวา
คดีที่สาม ปปชชี้มูลความผิดทางวินัย

กรณีออกเอกสารสิทธิ์โฉนดที่ดินหนึ่งแปลง
ที่ออกให้กับนางสาวจินตนาบุรินโกรธ
จำนวน สอง ไร่ หนึ่ง งาน สิบสี่ ตารางวา
ในตำบลกรรมลาอำเภอกระทู้

กรณีการออกโฉนดที่ดินจำนวนสามแปลง
พื้นที่ สิบสี่ ไร่ สามงาน เก้า ตารางวา
และพื้นที่ สามสิบสาม ไร่ สามสิบ ตารางวาในตำบลกะรน อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต
โดยได้สรุปสำนวนเสนออนุกรรมการพิจารณาไปเมื่อวันที่ ห้า กันยายนที่ผ่านมา
แต่โฉนดที่ดินแปลงนี้กรมที่ดินได้ดำเนินการเพิกถอนแล้ว
คดีการออกหนังสือรับรองการทำประโยชน์ในที่ดินหรือนสสามกโดยมิชอบ
ด้วยการแก้ไขพื้นที่มากกว่าจำนวนที่ถือครองอยู่จริงจำนวนหนึ่งแปลงที่อำเภอท้ายเหมืองจังหวัดพังงา
โดยคดีนี้ปปชได้รับเรื่องร้องเรียนทั้งหมดหกแปลง
ขณะที่ ห้า แปลงที่เหลือคณะอนุกรรมการพบว่าการออกนสสามกยังไม่แล้วเสร็จ
เพราะอยู่ในขั้นตอนของการเตรียมการเท่านั้น
ขณะเดียวกันกรมที่ดินได้เพิกถอนนสสามกที่ดินแปลงดังกล่าว
แล้ว และคดีสุดท้ายกรณีร่วมกับกลุ่มนายทุนนำหลักฐานสคหนึ่ง
มาสวมออกโฉนดที่ดินตำบลกรรมลาอำเภอกระทู้จำนวน สิบสอง แปลง
ที่ดินตำบลรัศดาอำเภอเมืองภูเก็ตจำนวนเก้าแปลง
ที่ดินตำบลกะรนอำเภอเมืองภูเก็ต
โดยเป็นการออกทับพื้นที่ป่าต้นน้ำลำธารและที่สปก.
โดยคดีนี้อยู่ระหว่างการสรุปข้อเท็จจริงเสนอคณะอนุกรรมการพิจารณา
กรณีของนายธวัชชัยเป็นคดีเพียงไม่กี่คดีที่อยู่ในมือของปปช.

ที่ถูกกล่าวหาเรื่องการออกเอกสารสิทธิ์ถือครองที่ดินโดยมิชอบอีกมาก
ที่อยู่ระหว่างการไต่สวนและแสวงหาข้อเท็จจริงของปปช.
โดยหลังจากนี้ปปชเตรียมที่จะเสนอมาตรการในการแก้ปัญหาต่อนายกรัฐมนตรี
เพื่อกำหนดกรอบให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
โดยเฉพาะการทำหน้าที่ของเจ้าหน้าที่กรมที่ดินกระทรวงมหาดไทย
ให้มีความโปร่งใสและไร้ทุจริต
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน